ยุงเยอะเชียวเนี่ยต้องไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย
โอ่งยังไม่ได้ปิดฝาเอาแล้วลำบากแล้วเนี่ยไป

คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาดนะคะ
หลายพื้นที่หลายจังหวัดมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ป่วยด้วยโรคนี้
เราต้องเก็บบ้านเก็บขยะแล้วก็เก็บน้ำค่ะ
น้ำก็คือการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย
ถ้ามีโอ่งแบบนี้ก็ปิดฟ้าซะให้เรียบร้อย
หรือถ้ามีอุปกรณ์หรือมีภาชนะที่เป็นน้ำขัง

หรือถ้าจำเป็นก็ใส่ทรายอาเบดไป
ลูกน้ำยุงลายจะได้ไม่สามารถแพร่พันธุ์กันไปได้นะคะ
ต้องเตือนแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกตามฤดูกาลค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าช่วงของท้ายสัปดาห์อย่างพฤหัสหรือศุกร์นี้นะคะ
บริเวณตอนบนของประเทศไทยฝนจะเบาลงหน่อย
นั่นก็คือแถบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ดูสิคะฟ้าโปร่งทีเดียวแต่ว่าจะมาหนักหน่อย
บริเวณภาคใต้ค่ะก็จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่นะคะ
โดยเฉพาะแถบฝั่งอันดามันนะคะรวมไปถึงทางฝั่งอ่าวไทยด้วยค่ะ
ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังค่ะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มีกำลังแรงขึ้นนะคะก็จะทำให้บริเวณภาคใต้นะคะรวมไปถึงภาคตะวันออกทั้งแถบนี้นะคะมีโอกาส
ฝนฟ้าคะนองมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะบริเวณแถบฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงมาก สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวนะคะและขณะเดียวกันค่ะฝั่งอ่าวไทยก็มีคลื่นสูงด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวัง
บอกเลยว่าชาวเรือก็ควรจะงดเดินเรือในช่วงระยะเวลานี้จนไปถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน
ภาพรวมวันนี้ฝนตกกระจายนะคะภาคเหนือร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
มีปริมาณแล้วก็ความความปกคลุมลดน้อยลง
ส่วนภาคอีสานฝนตกเพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ว่าเลยสกลนครนครพนมหนองบัวลำพูหนองคายยังคงต้องเฝ้าระวัง
ภาคกลางฝนเบาบางประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าแถบตะวันตกของประเทศก็ยังคงจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมบ้างนะคะ
ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าคลื่นเนี่ยสูงประมาณสองเมตรเลยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
แถบตั้งแต่ต้นลงยันท้ายสุดของประเทศเลยนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ภูเก็ตกระบีตังสตูนระวังกันหน่อยค่ะคลื่นสูงมากเลยนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองเบาบางค่ะประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าก็มีโอกาสเกิดฝนได้มากแต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะเกิดลูกน้ำยุงลายแล้วก็มีโอกาสที่จะยุงลายมากัดได้
เฝ้าระวังกางมุ้งทาครีมทาโลชั่นแล้วที่สำคัญอย่าลืมค่ะ
กำจัดลูกน้ำยุงลายถ้าหากว่ามันเยอะมากจริงเนี่ย
แจ้งหน่วยงานให้มาช่วยเหลือแล้วกันนะคะ
อย่างตอนนี้ดิฉันว่าดิฉันต้องไปจัดการซะก่อนละ

มาแล้วคุณผู้ชมไปดีกว่าสวัสดีค่ะ
ช่วยด้วยเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ฮีโร่ของดิฉันมาแล้ว กู้ภัยนั่นนิ่งเป็นบ้า นี่
พ่นสักขนาดนั้นแล้วอย่าลืมตักน้ำไปใช้ไปดื่มไม่ได้นะ
พ่นแล้วก็ลมเราสามคนเอาไว้